ในขณะที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้นะครับ
ได้มีการออกแถลงการเรียกร้องให้นักศึกษา
หยุดเคลื่อนไหวทางการเมืองนอกมหาวิทยาลัยครับ

แถลงการเรียกร้องให้นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ทำกิจกรรมนอกมหาวิทยาลัย

หรือว่ากระทบต่อความปลอดภัยของนักศึกษาธรรมศาสตร์
และให้หันมาใช้แนวทางสมารณชันอย่างสร้างสรรค์
เพื่อร่วมเสนอแนะทางออกแก่ประเทศชาติ

อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้เปิดเผยนะครับว่า
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้หารือร่วมกันแล้ว

แต่ไม่ได้ห้ามนักศึกษาทำกิจกรรมหรือห้ามแสดงออก
เพราะนักศึกษามีสิทธิเสรีภาพ
แต่วันนี้ถูกโยงไปเป็นเรื่องของการเมือง
ไม่ใช่เรื่องตรวจสอบทุจริต
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยนะครับว่าขนาดนี้

ที่เกี่ยวข้องกับการทำแผนผังเชื่อมโยงกรณีอุทยานราชภักษ์
ที่ออกเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียได้แล้ว
แล้วก็เตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกสองราย

เชื่อว่าทำเป็นขบวนการมีคนหนุนหลัง
เขียนท่านนายกกับภรรยาลูกแล้วผมเป็นคนเดียวกับอุดมเดชรับเงินโอ้ ผมจับแล้ว จับแล้วไปดูที่ที่นี่จับแล้วอีกเดี๋ยวเดี๋ยวจับอีกสองคน ผมฟ้องหมดนะ จับ นะเอาคุณไปดูเองแล้วกันผมไม่บอกอะไปดูจับได้แล้วตำรวจก็จับได้หมดเออจับได้หมด
และก็เกี่ยวข้องกับการทำแผนผังเชื่อมโยงกรณีอุทยานราชภักษ์
และกำลังสืบสวนว่าเชื่อมโยงกับกลุ่มการเมืองใด
ส่วนที่พาดพิงถึงหลังบ้านตัวเองก็ไม่ใช่ความจริง
พร้อมยืนยันว่าจะยังไม่ปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงนี้
เพราะถ้าปรับให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรออกจากตำแหน่ง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาปมอุทยานราชภัฏได้ ไม่ปรับไม่รู้เมื่อไหร่ไม่รู้ อยากจะปรับก็ปรับ ยังไม่อยาก

ได้เปิดเผยนะครับว่าได้รับรายงานว่าทหารได้ควบคุมตัว
ผู้ที่โพสต์รายละเอียดแผนผังเกี่ยวกับการทุจริต
โครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์ได้หนึ่งราย
เบื้องต้นเป็นพลเรือนแล้วก็มีหลักฐานว่าเป็นผู้โพสต์จริงนะครับ
ส่วนจะมีเจตนาทำไปเพื่อจุดประสงค์ใด
ยังต้องรอการตรวจสอบต่อไป